มาดูมุมน่ารักตะมุตะมิของหนุ่มมาริโอ
ล่าสุดนะคะได้ไปทำคอนเทนต์กับหลานค่ะ
ก็คือไปเจอครอบครัวมากกี้มาเจอหลานรักมีก้ามีย่าค่ะ

บอกเลยคุณผู้ชมนะคะนี่คือการรถไวของมาริโอนะคะ
คือมาริโอเนี่ยไม่ยอมแทนตัวเองเรียกตัวเองว่าน้า เพราะใช้แค่คำว่า brother เย้ เป็น brother ของมิก้ามิย่าเท่านั้นค่ะแรกๆ ค่ะ อ๋อ เป็นเพื่อนกัน Hey bro.
ก็ได้เห็นเคมีของหนุ่มโอ้เวลาอยู่กับเด็กๆน่ารักขนาดนี้นะคะก็
อดสิบถามบ่ได้ มาริโอเจ้าเอ๋ยคิดจะมี baby เป็นของตัวเองหรือไม่ จังใดล่ะ

ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ปฏิเสธนะคะคุณผู้ชม
เอาละงานนี้จันจิตั้งใจฟังด่วนเลยจ้า
เหนื่อยฮะรู้สึกว่าเออมันต้องคิดดีนะ
ถ้าเราจะมีลูกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อม
เราก็ต้องร่างกายเราก็ต้องพร้อมด้วย
ก็คือต้องแบบ เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้ดี
เพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากกับการเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง
การมีลูกก็เป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์อะไรอย่างนี้

แล้วก็วันหนึ่งคงต้องมีครับ

เอาล่ะ ถ้าฉันเป็นจันจิฉันยืนแล้วนะ

ในวันนี้ วันที่มาริโอจะขอแต่งงาน